เราตามกันเรื่องของการประชุมในวันนี้
เฉพาะเรื่องของโปรแกรมทีมชาติที่ถูกวางเอาไว้แล้วในปีหน้าค่อนข้างจะเข้มข้น
แล้วก็ทีมในลีกมีการลดจำนวนลงไป
แต่ว่าสุดท้ายแล้วการเข้ามาของสโมสรในบรูไนเพื่อจะขอแข่งขันในไทยลีกนั้น
ทางสมาคมนั้นเปิดทางนะครับบอกว่าเป็นเรื่องจริง
แล้วก็อยากให้สโมสรนั้นช่วยในการตัดสินใจครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า
เรื่องที่สโมสรจากบลูไนติดต่อเข้ามาขอเข้าร่วมแข่งขันไทยลีก
เป็นจริงนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ส่งเรื่องเข้ามาอย่างเป็นทางการด้วย
แต่ถือว่าเป็นความละเอียดอ่อนนะครับ
โดยต้องชี้ให้เห็นว่าการมาของทีมจากบรูไนนั้นจะสร้างประโยชน์อย่างไร
แต่ว่าสมาคมไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้ครับ
หากทุกฝ่ายเห็นว่าเป็นผลดีแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของสมาคม
ที่ต้องการให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของอาเซียน
ซึ่งจะมีการสอบถามสโมสรสมาชิกในการประชุมวันนี้นะครับ
ซึ่งมีการพูดคุยเพื่อความชัดเจนเพราะว่าการเข้ามาของสโมสรบลูไนเนี่ย
ก็คงจะมีการจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ในราคาที่ดีพอสมควรแล้วครับ
และถ้าวันหนึ่ง ฟุตบอลลีกไทยเป็นเหมือนอังกฤษ
ซึ่งอนุญาตให้ เวลส์แคร์ดิฟซึ่งไม่ใช่ทีมในประเทศอังกฤษเนี่ยเข้ามาแข่ง
มันก็เหมือนกับว่าเราจะเป็นศูนย์กลางฟุตบอลในอาเซียนอย่างแท้จริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การจะทำอะไรเนี่ย ผมเองก็จะต้องปรึกษาหารือ สโมสรสมาชิกก่อนว่า
สิ่งเหล่านี้ เมื่อมันเกิดขึ้น แล้วเนี่ย ประเทศไทยหรือสโมสรสมาชิกได้ประโยชน์อะไร
อันนี้เป็นการตั้งคำถามที่สงสัยกันตั้งแต่ที่เราทราบข่าวกันแล้ว
ออสก็บอกนะครับว่าขึ้นอยู่กับสโมสรอีกถ้าเกิดเพิ่มทีมแล้วมีผลกระทบต่อทีมชาติ
สมาคมเนี่ยไม่สามารถที่จะแบกรับความกดดันได้ทั้งหมดเหมือนกันครับ
ณวันนี้ถ้าเป็น สิบแปด ทีม เราก็ต้องมาคิดว่าทีมชาติล่ะ นักกีฬาเตะกันไม่มีเวลาพัก
ไม่มีเวลาเตรียมตัวสำหรับทีมชาติ ผลงานของทีมชาติล่ะ
ถ้าบอกว่าเป็น สิบแปด ทีม ผมก็โอเคนะ เป็น ยี่สิบ ทีม ผมก็โอเคนะ
แต่ถ้าทีมชาติเละเทะก็อย่าโทษสมาคมอย่าโทษผม